คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้การซื้อขายผ่านทางออนไลน์กำลังเป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ส่วนใหญ่ผู้ขายก็จะให้ข้อมูลเลขบัญชีผ่านทางออนไลน์ครับ
ซื้อก็จะมีการโอนเงินผ่านทางออนไลน์บางรายก็มีการถูกจรกรรมข้อมูลถูกขโมยเงินไปนะครับ
จะทำอย่างไรให้ทั้งผู้ซื้อผู้ขายใช้งานได้อย่างปลอดภัย
วันนี้มีคำแนะนำมาจากคุณทวีราบริธาพิรม
ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยก่อนหน้านี้ติดตามพร้อมกันครับ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้มีหลายคนผันตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะครับ
แต่ว่าจะทำอย่างไรครับให้การโอนเงินของคุณนั้นผ่านทางออนไลน์มีความปลอดภัย
แล้วก็มั่นใจว่าเงินคุณนั้นจะไม่หายไปครับวันนี้มีคำแนะนำมาฝากนะครับ
ผมอยู่กับคุณทวีลาบฤทธาพิรมครับเป็นกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพนะครับสวัสดีครับ

ต่อเนื่องกันอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับวันนี้อยากถามว่าถ้าเกิดว่าเราเองไปทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์
ขั้นตอนต่างเหล่านี้จะทำอย่างไรให้ปลอดภัยว่าเงินเราจะไม่หายไปครับ ครับ
ถ้าเราเริ่มต้นที่บริการทั่วไปที่คนมักจะใช้ขณะนี้ก็คือการซื้อขายสินค้าออนไลน์ นะครับ ครับ
ก็จะต้องเล่าให้ฟังว่าบริการธนาคารเนี่ยก็เป็นเครื่องมือในการอำนวยความสะดวก
เรามักจะพบว่าพ่อค้าแม่ค้าต่างเหล่านี้นะครับ
หรือคนรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจพวกนี้ ก็มักจะเลือกวิธีในการเปิดบัญชีกับหลายธนาคาร ครับ ครับ

เพราะว่าเรายังไม่อยู่ในการค้าที่เป็นระบบนะครับที่เป็นซื้อขายผ่านบัตรเครดิตต่างๆ
ซึ่งมีระบบที่ค่อนข้างรัดกุมกว่านะครับ ครับ
แต่คนทั่วไปมักจะเลือกวิถีแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นจุดที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าเลขบัญชีนี้แน่นอนล่ะ
เราคงต้องแจ้งให้กับผู้ซื้อสินค้าและผู้สนใจทราบ

แต่ผมคิดว่ากระบวนการในการยืนยันตัวตนเรามักจะละเลยนะ ครับครับ
เช่นผู้ซื้อบอกว่าช่วยส่ง ถ่ายลาย บัตรประชาชนมาให้หน่อย นะครับ อ่า
อันนี้ผมคิดว่าด้วยความละเลยหรือคิดน้อยไปนิดนึงแล้วก็ส่งให้

ครับ ข้อมูลนี้เราไม่รู้ว่าไปไปถึงใครต่อใคร
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องระมัดระวังนิดนึง
น่าจะเลือกใช้วิธีการอื่นในการยืนยันตัวตนโทรศัพท์คุยหรือต่างๆพวกนี้น่าจะแน่นอนกว่านะครับ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าปลายทางเขารับไปแล้วจะไปใช้ประโยชน์อะไรจากนั้น
เพราะข้อมูลส่วนบุคคลในนั้นมีทั้งหมายเลขบัตรประชาชน
มีครบ เลยครับ อืมมี ทั้งที่อยู่มีทุกอย่างอยู่ใน นั้นนะครับ
อันนี้เรามักจะละเลยแล้วก็ต้องระมัดระวังข้อมูลต่างๆพวกนี้เหมือนกันนะครับ ครับ
ในส่วนบัญชีธนาคารเนี่ยผมมีข้อแนะนำว่า เราอาจจะใช้วิธีแยกบัญชี นะครับ อืม ครับ
บัญชีในการทำธุรกรรมที่เงินเข้าเงินออกเนี่ยนะครับก็สิ้นวัน
อย่าค้างเงินในบัญชีเยอะนักก็ก็ใช้บริการธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ
โอนเงินไปเก็บในบัญชีหลักๆที่เป็นเงินบัญชีหลักไว้
และบัญชีในการซื้อขายสินค้าออนไลน์เนี่ยใช้เฉพาะในบริการในการรับเงินเข้า นะครับอืม
แล้วถ้าดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่าการใช้บริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ต
ก็จะทำให้เราเห็นว่าทุกธุรกรรมที่เข้าเนี่ยมาจากไหน

แล้วถ้ามีรายการผิดปกติเช่นเงินถูกโอนจากบัญชีเราไปเนี่ย

คือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องที่เราต้องดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่ง
อย่าไปละเลยในเรื่องของการแชร์ข้อมูลของเรา
ยืนยันตัวตนของเรากับคนที่โดยเราไม่รู้จัก
เคสที่เกิดขึ้นเป็นร้านประดับยนต์
ก็มีการให้ทั้งบัตรประชาชนเลขบัญชีไป

ในวิถีธุรกิจผมว่าเรื่องต่างพวกนี้เข้าใจได้
แต่ก็มีข้อควรระวังหรือข้อแนะนำ
ในการดำเนินการต่างให้มันรัดกลุ่มมากขึ้น

ทุกอย่างมีวิธีการแก้ไขป้องกันได้

ผมว่าบริการธนาคารมีมีตัวเลือกถ้าเราเข้าใจมัน
นะครับการแยกบัญชีที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ

การแจ้งเตือนด้วยอีเมล alert ต่างๆ
ซึ่งบริการธนาคารต่างมีให้อยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อขายสินค้าด้วยความสบายใจ

รายการเงินออกถ้าเราไม่ได้ทำ ครับ
เราทราบก็แสดงว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับเราแล้วนะครับ
อันนี้เป็นวิธีแนะนำง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์นะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จากธนาคารกรุงเทพนะครับก็ยังสามารถทำได้ต่อไปแต่ว่าต้องป้องกันเช่นอย่างที่คุณทวีลาภได้บอกคุณผู้ชม
ไปว่าให้มีทั้งสองสามบัญชีแล้วก็โอนเงินไปเก็บไว้ที่บัญชีที่เป็นเงินฝากประจำของเราไว้ก่อน

อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับ
ติดตามกันต่อว่าสัปดาห์หน้านั้นผมจะมีอะไรมาฝากกันบ้างนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณทวีราบริษฐาพิรมครับ
กรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพนะครับขอบพระคุณครับ